ขนมรวมมิตรเป็นขนมยอดนิยมในงานบุญงานบวชของคนไทยเชื้อสายมอญ
ด้วยเหตุที่ขนมรวมมิตรใช้วัตถุดิบง่ายๆราคาไม่แพง หาได้ในท้องถิ่น
และที่สำคัญสามารถทำได้ไม่ยุ่งยากซับซ้อน
เจ้าภาพจัดงานก็มักจะจัดเตรียมของหวานอย่างขนมรวมมิตรไว้เลี้ยงแขกหรือญาติที่มาร่วมงาน
เพราะเมื่อทำกินกันทีก็จะได้ปริมาณขนมไว้กินกันมาก
ขนมรวมมิตรยังสื่อความหมายถึงการรวมตัวของคนหมู่มากที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายกันอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน